เกิดว่าพี่ต้องไปสั่งที่ร้านเนี่ย

กะเพราเนื้อเผ็ดไม่ใส่น้ำตาล
บางวันอยากกินแห้ง

ผู้หญิงคนนี้บอกว่ากระเพราแฉะ

ไปดูลองไปดูว่านี่แฉะพอหรือยังคะ
มึงคือกูสั่งกะเพราขอน้ำเยอะๆ

เขาประชดหรือเปล่าเบิร์ตไม่รู้

ก็คุณสั่งมาเราจัดให้ไง

แต่บางวันก็อยากกินแบบน้ำ
คลุกเคล้าหน่อยคลุกคลิกคลุกคลิก

แกงป่ามีหมูมีมีถั่วฝักยาวด้วยอะพี่เบิร์ต
เฮ้ย มันใช่ใช่ไหมนั่นคือกระเพรา มึงคือกูสั่งกะเพราขอน้ำเย
กระเพราจริงกระเพราแบบไม่จกตา

สิ่งที่ได้คือสิ่งนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
แวบแรกดูเหมือนอะไรอะดอมบอกดูเหมือนอะไรนะ

ผู้หญิงคนนี้เจ้าของคลิปบอกว่าเธอไปร้านอาหารตามสั่ง
ผัดกะเพราหมูมาราดข้าว
แต่บอกแม่ค้าไปว่าขอน้ำเยอะเอาแบบแฉะ
แม่ค้าเลยใจดีผัดน้ำมาให้เต็มเลยนะคะ

ใช่ชาวเน็ตนี่เถียงกันสนั่นเลยนะ

ผัดกระเพราน้ำเยอะแบบนี้ยังเรียกว่ากระเพราหรือเปล่า ครับ
บางคนก็บอกว่าให้เรียกว่าแกงกระเพรา

แฉะถูกใจแฉะถูกใจไหม

หรือเป็นเมนูใหม่ของร้านหรือว่าเป็นแกงกะเพรา

ถ้ามันแฉะไปก็ตักน้ำน้อย
พี่ชอบแฉะไหมคะ เป็นบางอย่าง

กะเพราก็เป็นบางมื้อบางมื้อก็ชอบแห้ง

แต่ ผัดแรกๆผัดแรกๆน้ำมันจะเยอะอย่างนี้ไง เออ เป็นบางอย่าง ค่ะ